คุณรู้หรือไม่ ทุกๆปี ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย
มีคนเสียชีวิตมากกว่า สี่แสนเก้าหมื่น คน
เฉลี่ยเป็น สี่หมื่น คนต่อเดือน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนต่อวัน

และคุณรู้หรือไม่ ทุกๆชีวิตเป็นหนึ่งในคนที่รักของใครสักคน
และในขณะเดียวกันนั้น มีคนบางกลุ่มที่กำลังพยายามไม่ให้ตัวเลขสถิตินี้เพิ่มขึ้นอยู่เช่นกัน
กลุ่มคนเหล่านั้นคือ แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์
ผู้ที่เป็นกำลังหลักในการดูแลชีวิตของคนไทยทุกคน
รักษาคนที่เจ็บป่วย โดยไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงหน้า
กรมการแพทย์ส่งข้อมูลมาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ และ
ลาย ๆ ครั้งที่เราเคยได้รับการช่วยเหลือ ดูแล
และรักษาอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะหนักหรือเบา
จากบุคลากรทางการแพทย์ทุกภาคส่วน
ทั้งที่เกิดกับตัวเราหรือคนที่เรารัก
คุณเคยรู้ไหมว่า ภารกิจการดูแลรักษาคนไข้ให้ดีที่สุด
เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคน
ไม่ว่าพวกเขาจะเหนื่อยแค่ไหน หรืองานจะหนักเพียงใด
พวกเขาทุกคนก็ยินดีและยืนหยัดจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
โดยไม่ได้มองเป้าหมายอื่นใด
นอกจากการทำให้เราทุกคนหายจากอาการป่วย
และถ้าหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์คือความหวังของทุกคน
เราคือคนที่อยู่เบื้องหลังและเป็นความหวังของหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้นเช่นกัน
กรมการแพทย์เราเป็นกรมที่ดูทั้งบริการและวิชาการ
แต่เน้นวิชาการเป็นหลักเพื่อจัดทำมาตรฐานการรักษา
เราพยายามที่จะเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษา จากการดูแลแบบต้องมาโรงพยาบาล
คือดูแลแบบทุกที่ทุกเวลา เช่นต่อไปเนี้ยเบาหวานความดันเจาะเลือดนอกโรงพยาบาล
วัดความดันที่บ้าน ส่งผลมาที่โรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอ telemedicine
หรือแม้กระทั่งแนะนำการทำกายภาพบำบัดไปที่บ้านได้
นี่เป็นการที่พยายามเพิ่มการเข้าถึงบริการการรักษาทุกรูปแบบทุกที่ทุกเวลา

อยากขออนุญาตให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนนะครับ
ทุกท่านว่าในขณะที่ท่านเจ็บป่วย ไม่ว่าจากโรคอะไรก็ตาม

บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข พร้อมที่จะดูแลท่านอย่างเต็มที่
และในขณะเดียวกันกรมการแพทย์และภาคีเครือข่ายที่ทำในเรื่องวิชาการนะครับ
เราก็พร้อมจะดูแลบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข
เพื่อให้ท่านทำงานการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น
เพราะเรากรมการแพทย์และภาคีเครือข่ายทั้งหลาย พร้อมจะดูแลพี่น้องบุคลากรสาธารณสุข
เดินเคียงข้างกับท่านไปทุกก้าวที่ท่านดูแลพี่น้องประชาชนครับ
กรมการแพทย์มุ่งเน้นพัฒนาบุคลากรการแพทย์ทุกแขนงให้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่
เพื่อหวังให้ประชาชนทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพแบบครบวงจรอย่างไร้รอยต่อ
รวมถึงพัฒนาวิชาการด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์
โดยมีการศึกษาวิจัยพัฒนา และถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เหมาะสม
การเพิ่มพูนความรู้และทักษะการปฏิบัติงานแก่บุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางที่มีคุณภาพ
ให้บริการทางการแพทย์เฉพาะด้าน หรือในระดับตติยภูมิที่ยุ่งยากซับซ้อนอย่างได้มาตรฐาน
เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการให้บริการด้านสุขภาพ และการรักษาของคนทั้งประเทศ
ผนึกกำลังกับสถาบันการแพทย์ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนคนไทยทั้งประเทศ
เพื่อให้ผู้รับบริการพึงพอใจ โดยทางกรมการแพทย์ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมการพัฒนาด้านการรักษาของประเทศไทยในทุกมิติ

ลูกคะ ลูกเป็นอะไรอะ
เป็นไรอะคะ น้องตังตัง

และคุณรู้หรือไม่ว่า

ไม่ใช่เป็นแค่เพียงหน้าที่ของหมอและพยาบาลเท่านั้น
คุณเองก็ยังสามารถดูแลรักษาตัวคุณเอง
หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรัก
เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
แต่ความช่วยเหลือของเราไม่มีคำว่าไกล
เพราะชีวิตของคนที่คุณรัก

เพราะทุกลมหายใจ

ทุกๆชีวิต